พาไปที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะ
ตำรวจศรีราชาโชว์ฝีมือนะคะจับแล้วค่ะ
สองคนร้ายที่ไปก่อเหตุกระชากกระเป๋าแม่ค้าขายอาหารทะเล
เขายืนเติมน้ำมันขวดอยู่ริมถนน
มันกระชากไปเลยอะกล้องวงจรปิดจับได้นะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมจังหวะกระชากแบบนี้ค่ะ
นู่นคุณแม่ค้าแกล้มหงายท้องเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วแหละแต่ว่าขอบคุณตำรวจด้วยนะคะ
เกาะติดแล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้สำเร็จค่ะ
กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่คุณเห็นนะคะว่าสามารถจับภาพสองคนร้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบริเวณสามแยกเรือนสามิธรรม
ถนนเทศบาลสิบเอ็ดหมู่หนึ่งตำบลบางพระ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตอนนั้นคุณป้าท่านเนี้ยค่ะ
กำลังยืนอยู่ริมถนนแล้วก็คนร้ายเนี่ยกระชากระเป๋าทันทีนะคะ
คุณป้าล้มกลิ้งไปบนถนนเมื่อสักครู่นี่คุณป้าท่านนี้ค่ะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะคุณป้าท่านนี้ชื่อจริงก็คือ
คุณหนูปรางนามวิชิตอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะเป็นแม่ครัวร้านอาหารทะเลบางพระ
อยู่ในสภาพคือแผลถลอกตามแขนขาคุณป้าบอกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเติมน้ำมันขวดที่ร้านค้าริมถนนระหว่างกำลังหันหลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะ
คนร้ายมันก็กระชากระเป๋าแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะก็เลยล้มลง
ในกระเป๋ามีเงินสด ห้าพัน บาท โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องค่ะนะฮะ
ต่อมาตำรวจสภศรีราชาติดตามจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วนะคะนี่
นำตัวมาทำแผนค่ะคนแรกชื่อว่านายนรเบศหรือว่าเบส
นามสกุลจันมดันอายุ ยี่สิบสาม ปีเอง คนที่สองชื่อว่านายพงศกรหรือว่านุก
นามสกุลพันเวศอายุยี่สิบสี่ปีนะคะจับกลุ่ม
ได้พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งสองคนยอมรับบอกว่า
จนกระทั่งมาจับกลุ่มนะคะส่วนทรัพย์สินเนี่ย

ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกาย
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด

หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม อืม